ที่ชนบุรีนะคะคนงานก่อสร้างเนี่ยเขากำลังทำงานกันอยู่เป็นปกติ
อยู่ดีต้องตกใจเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามาได้ยังไง
ลูกระเบิดอะคุณไป เจออยู่บริเวณนี้ แล้วดูสิ โอ้โฮ นี่
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการเก็บกู้เพราะไม่รู้ว่าจะเกิด

ตำรวจสพสัตหีบรับแจ้งจากคนงานก่อสร้าง
วันนี้เขาไปเจอเนี่ยค่ะระเบิดลูกนี้ค่ะ
วัตถุอะไรก็ไม่รู้คล้ายระเบิดเลย
อยู่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามทาง

เอาล่ะเจ้าหน้าที่เขาไปถึงเขาก็กั้นพื้นที่นะ

ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้นะคะ
วัตถุบางอย่างคล้ายระเบิดลักษณะรูปทรงกระบอกความยาวเนี่ยประมาณหนึ่งฟุต
สภาพเก่าทีเดียวนี่เจ้าหน้าที่เขาก็เทียบเคียงกันให้ดูนะคะ
เก่ามากเป็นสนิมแล้วคลุกเคล้ากับดินโครนนะคะ
เบื้องต้นเรือโทพงไทยธนานทอง
หัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดก็มีการเข้าไปตรวจสอบ
พบวัตถุดังกล่าวเนี่ยก็คือลูกระเบิดยิงส่องสว่าง
เขาก็เลยทำการเก็บกู้แล้วก็นำไปตรวจสอบหาที่มา
ก่อนไปทำลายทิ้งอะนะคะขณะที่ตำรวจสภ.สัตหีบ
ก็ถ่ายรูปเอาไว้บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนการพบลูกระเบิดในครั้งนี้นะคะ
พบหลังมีการนำดินมาถมทำถนน
ก็เลยเชื่อว่าระเบิดลูกนี้อาจจะถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานแล้วหรือเปล่า
ทีนี้พอมีการขุดขุดขุดขุดดินเพื่อที่จะทำถนนก็เลยไปเจอ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ทำการเก็บกู้ได้สำเร็จนะคะ
เห็นเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าเหมือนเป็นต่างประเทศในการผลิตด้วย
แล้วก็อันตรายมากถ้าเกิดว่าทำงานหรือว่าชนวนจุดขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ